นอกจากในกรุงเทพมหานครแล้วนะคะที่ต่างจังหวัดเกือบจะทั่วทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยเลย
ก็มีการทำบุญตักบาทกันด้วยเช่นเดียวกันนะคะพาคุณผู้ชมไปไล่ดูในแต่ละจังหวัดกันเลย
เริ่มกันที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะ เช้าวันที่ สิบสาม ตุลาคมที่ประจวบคีรีขันธ์ค่ะ
ร้อยตำรวจตรีเฉลิมพลสินโพประธานชมรมคนวิ่งวังไกลกังวล
เป็นประธานพิธีเปิดกิจกรรมเดินวิ่งเพื่อน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่หน้าพระบรมชายาลักษณ์ด้านหน้าวังไกลกังวลนะคะ
โดยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองประชาชนชาวอำเภอหัวหิน
และพื้นที่ใกล้เคียงกว่า สองร้อย คน สวมเสื้อสีเหลืองเข้าร่วมกิจกรรม
โดยเริ่มวิ่งจากหน้าวังไกลกังวลแล้วไปวนกลับที่หน้าโรงพยาบาลหัวหิน
เป็นระยะทางสิบกิโลเมตรก็จะวนกลับที่ท่าอากาศยานหัวหิน
แล้วก็กลับมาที่หน้าวังไกลกังวลอีกครั้งนะคะ
ส่วนที่บริเวณถนนแนบเคหาดหน้าโรงเรียนเทศบาลบ้านหัวหิน
นายถนนพันธีพาสนายอำเภอหัวหิน
ข้าราชการทุกหมู่เหล่าในเขตอำเภอหัวหิน
และประชาชนร่วมพิธีทำบุญตักบาท
ถวายเป็นพระราชกุศลจากนั้นได้จัดพิธีวางพวงมาลา
และถวายบังคมเพื่อน้อมรำลึกถึงในหลวงรัชกาลที่เก้า
ส่วนที่จังหวัดนครราชศรีมาค่ะ
ที่ลานอเนกประสงค์หน้าที่ว่าการอำเภอปักทงชัย
เจ้าหน้าที่หลายหน่วยงานรวมทั้งจิตอาสา
พระราชทาน เก้าศูนย์สี่ วปร พ่อค้า ประชาชน
ร่วมพิธีบำเพ็ญกุศลและพิธีน้อมรำลึก
เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้า
ด้วยการตักบาดข้าวสารอาหารแห้ง
แด่พระสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูป
จากนั้นมีพิธีวางพวงมาลาและถวายบังคม
พร้อมทั้งนำจิตอาสาพระราชทาน
ช่วยกันทำความสะอาดสถานที่ราชการ
ท้องถนนคูคลองต่างในเขตเทศบาลเมืองปักทงชัย

ส่วนที่จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ผู้ว่าราชการจังหวัดได้นำประชาชน
ร่วมประกอบพิธีบำเพ็ญกุศล

และตักบาทพระสงฆ์จำนวนแปดสิบเก้ารูป

และน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

พิธีวางพวงมาลาและถวายบังคมเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า

เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ

จังหวัดหนองคายเข้าร่วมพิธีอย่างพร้อมเพรียง

จังหวัดอุตรดิตถ์ที่บริเวณพิธีด้านหน้า

ทำบุญตักบาทข้าวสารอาหารแห้งพระภิกษุสงฆ์
สามเณรจำนวน แปดสิบเก้า รูป
และในช่วงค่ำเวลา สิบเก้านาฬิกาสิบสามนาที

มหาวิทยาลัยราชภัฏอุตรดิตถ์